เคยหลับลึกกันแบบข้ามวันข้ามคืนไหม

คนทั้งบ้านเรียกก็ไม่ตื่น
ไม่ตื่นจนเขาคิดว่าเฮ้ยน้องเป็นอะไรหรือเปล่า ไปแล้วหรือเปล่า

วุ่นกันทั้งบ้านแบบนี้คุณผู้ชมครับ

เหรอ เออเอาเอาโต๊ะ

เหยียบปะ เหยียบเหยียบ มันเกิน
ตกนะ ค่อยๆค่อยๆ

เอิ้นมึง เออมันก็กระโดดลงไป มาออกก็คอย
มันจะโดดแต่มัน มันหลับ เออ อิง สรุปอิงหลับนะ
สุดท้ายเข้าไปปลุกได้อุ้ยขอโทษหนูง่วง
ง่วงเหรอหนูง่วงหนูหลับลึกไปหน่อย
ไม่หน่อยนะโอ้ยตายตายทำไมที่บ้านถึงตกอกตกใจขนาดนี้
เพราะว่าจริงแล้วพี่ชายเพิ่งจะเสียชีวิตไปค่ะครอบครัวก็เลยกลัวว่าอิ๋งจะคิดมาก
แล้วจะ คิดสั้นฆ่าตัวตายตามพี่ชายหรือเปล่า เพราะปลุกไม่ตื่นเรียกไม่ตอบ คิดสั้น อ๋อ
ก็เลยโอละหมานแบบนี้นะฮะนี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเอาวุ่นทั้งบ้านนะฮะ
คือคุณโยเนี่ยพี่สาวของอิ๋งเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปนะฮะบอกว่าเรื่องราวจริงแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ย
คือบ้านนี้เขาจะเอาผ้าห่มของทุกคนไปไว้รวมกันในห้องของอิ๋งนะฮะ
แล้วก็จะไปเอาออกมานอนแล้วทีนี้ทุกคนก็จะเอาผ้าห่มแล้วไปเคาะห้องอิ๋ง
แล้วเปิดไม่ได้อิ่งไม่ตอบอิ่งก็ล็อกห้องด้วยนะฮะก็เลยตะโกนเรียกกัน
ทั้งโทรทั้งทุบประตูทั้งอะไรแล้วสุดท้ายก็ให้เนี่ยผู้ชายคนหนึ่งปีนขึ้นไป
อิ๋งก็ไม่ยอมตื่นสักทีกลัวว่าน้องจะเป็นอะไรไปนะฮะอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้พี่ชายเพิ่งเสียชีวิต
ก็เลยเพราะว่าพี่ชายผูกคอตายไปกลัวน้องจะเครียดตามแล้วทำให้น้องเนี่ยอาจจะคิดสั้นตามไป
สุดท้ายปีนขึ้นไปส่องดูโอ้ยอิ๋งอิ๋งหลับอิ๋งหลับลึกไปหน่อย
หนุ่มเสื้อเหลืองเนี่ยปีนขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงไปใช่ไหมแล้วก็เปิดประตูออกมาแล้วก็ปลุกอิ๋งขึ้นมา
อิ๋งรู้ไหมว่าเนี่ยเขาวุ่นวายทั้งบ้านเลย
สุดท้ายเนี่ยอิ๋งไปตอบในคอมเมนต์ที่คลิปที่พี่สาวโพสต์
หนูขอโทษนะหนูง่วงอันนี้คืออิ่งนะหนูง่วง
มาคุยกันได้ อ่านข่าวอิงก็เหมือนเห็นตัวเองเหมือนกันบางทีหลับ
ลึกไปหน่อย ใช่ คุณเหรอคะ ลึกขนาดไหนคะคุณอะ อ๋อเหรอ ลึกขนาดเฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย เออข้ามวันข้ามคืนมันก็มีเหมือนกัน
ถือว่าโชคดีบางคนเป็นโรคนอนไม่หลับ